เห็นไหมเข้าเหลี่ยมเข้าอะไรได้หมดเลย
นะฮะปกติขัดห้องน้ำล้างห้องน้ำบ้างไหมฮะ

เดี๋ยวไปทำให้นะฮะ

มุกให้น้อง ขอบคุณมากพี่จิม ได้ฮะ เขาไปครอบได้ อันนี้

อันนี้เขาเรียกว่าแปลงขัดผนังทั่วไป

แปรงขัดพื้นและผนังครับผม

บ้านโอ้โหเพื่อนไปเต็มบ้านเมียเดินออกมาไอ้นุ้ย
ขัดห้องน้ำหรือยัง เพื่อนสามสี่คน แล้ว พี่อะลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ ถ้าได้ยินถึงไหน อายถึง นั่น โอ้โหพูดแค่นั้นแล้วก็ลุกเลย ค่ะ โอ้เขิน เนาะ เออจาน นุ้ยอย่างเงี้ย อ่า ค่ะ โอ้โมโหเด้ลุกไปถีบ

แปรงไปขัดให้มัน นี่ไงตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง ครับ อันไหนถูกกันจ๊ะ ค่ะ เป็น
เป็นชิ้นเล็กแล้วกันค่ะ ว่าแล้วเชียร์ เอาล่ะ งั้นพี่เป๊ก

ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ แปดสิบห้า บาท ค่ะอันที่สองค่ะแป้งขัดพื้นและผนังด้ามยาวที่ ถือว่าแพงนะ
คุณเฟิร์นไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
แปดสิบบาท และอันสุดท้ายค่ะนี่คือ สิ่งที่คุณเฟิร์นเลือกค่ะแป้งขัดโถสุขภัณฑ์จากสกอตไบรท์ต้องถูกกว่าแปดสิบ
และราคาอยู่ที่ และราคาอยู่ที่

คุณเฟิร์นเก่งมากค่ะ

เงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ยืนมองหน้าน้าค่อมทำไมฮะ เหมือนลิงแก่
พอเล่นเสร็จเขาไปนั่งอยู่ข้างหลังไง นั่งอย่างเงี้ย อ่า ทำไมอะ เหนื่อย เหมือนลิงแก่นะ
ไปบางแสนใช่ป่ะขึ้นไปเขาสามมุกแล้วเขาจะแบบอยู่กลางถนนนะพวกนี้แล้วเขาจะแบบบีบแต่

เขาจะแบบดูกากข้าวหน่วงมาครูแนน

จากดอยคำ เอาละค่ะเชิญค่ะ อันนี้มันเบอรี่

รถเหมือนกันหนึ่งร้อยกรัม นะ นะ อยากให้พูดคำว่าณจุดจุดนี้ก่อน อ่า อ่า แบบ พิตตี้ เดี๋ยวผมก็ และนี่คือสับปะรดอบแห้งนะครับ

พี่น้องครับ เชิญครับ เออ
และนี่ก็คือมันเบอรี่สามรส นี่คือ ให้มันแบบไอ้นั่น

ยอดแล้วปริมาณหนึ่งโลกรัม มันดูยิ่งใหญ่นิดนึง

แซ นเดอร์ส นี่ ตะกี้ไม่จุดจุดนี้แล้วไปจุดจุดนั้นแหละ ไอ้บอลนี่กูกลัวบาปเอาตังค์ เออณ

รถละกา ราคาพี่ราคา นี่แหละครับเข้ามาแน่

อ่า ถูกที่สุด ถูกที่สุด ของผม เอาแบบ

รถบัม เฮ้ย พี่น้อง
ติดใจเลยพี่ ดีเจ ดีเจรถบัมพี่ เตินเตินเตินเตินเตินเติน เมื่อไหร่พี่น้องมึงจะมาครบกันทีเนี่ย

ชื่อของกันเลย และนี่นำหนา นำหนา

พาเขาไปตรวจก่อนดีกว่า ไม่มีอะไรครับพี่ครับ คนอื่นเงียบหมดทำไมคึกอยู่คนเดียวเนี่ย พี่คะตรวจไม่ได้ค่ะเดี๋ยว

ไปตรวจฉี่ไหม ผมมีอะไรพี่ผม

จิ้งจกมาก และนี่คืองูเขียวปากจิ้ง

ครับหมด เอา อย่าไปดึงกันเล่นดิ เออ
ของดึงกันหน้าเหลอเลยเออ

อันนี้คือบ๊วยหวานอบนุ่ม

ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก อยากให้น้อง เอา

นี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณเฟิร์นค่ะมูลค่า

ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคา

เข้าไปจุติข้างในเลยค่ะ

ค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์จากดอยคำนะคุณว่าอะไรถูกสุด
พี่ว่าต้องมีต้องถูกแน่ๆเลย
พี่เบิร์ดมากระซิบอะไรหนูเมื่อกี้ บอกว่ารหัสโค้ดลับอะไรเปล่า โอ้ใช่
เขานัดส่งของกับเธอหรือเปล่าเฟิร์น

พี่เบิร์ดบอกว่าอันเนี้ยถูกสุด

แค่หน้านะเบิร์ดก็เหมือนหุบเขาวงกฎอยู่แล้วอะ
เฟิร์นเฟิร์นยังจะเชื่อน้าเบิร์ดอีกเหรอ?

เอาละค่ะงั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่

และโอ้โหไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะฉะนั้นบ๊วยหวานอบนุ่มตรงนี้นะคะ

พี่เบิร์ดเสีย เลย คุณ เฟิร์นตาย

และบ๊วยหวานเป็นสินค้าที่ราคาแพงที่สุดเลย

คุณเฟิร์น

แอบแอบเชื่อพี่เบิร์ดด้วยเพราะว่าอันเนี้ยไม่ค่อยรู้

ตอนแรกคิดว่าไม่บ๊วยก็ก็เป็นสวรส

โอ้ โหแสดงว่านี่ทายยากหน่อย ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้เวลาดูทีวีแล้วเห็นระเบิดในทีวี

ไม่ดูเลยก็ได้ค่ะ ล้อเล่น เฮ้ย

แล้วก็ดูเป๊กดูพี่นุ้ย

เกลียดอะไรจะได้อย่างนั้นไม่ได้ห้ามเกลียด

เอาล่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ต้องกลับบ้านมือเปล่าคุณเฟิร์น

วันนี้ขอบคุณเช่นกันนะคะ

ขอบคุณผู้ช่วยที่แสนดีของเป๊กด้วยค่ะพี่นุ้ยค่ะ

เจ้าของรอยยิ้มแสนหวานตอบผิด
ต้องกลับบ้านแบบมือเปล่า

แต่เรายังมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
รออยู่พักสักครู่เดียว